มีวัยรุ่นคนหนึ่งนะฮะได้มีการถ่ายคลิปไว้
โดยที่วัยรุ่นคนนี้เนี่ยโอ้โหถือมีดเหมือนมีดสมุไร
เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาแล้วก็ท้าทายใครไม่พอใจ
มาหาเขาได้เลยเขาเก๋าสุดแล้วในหางดงที่จังหวัดเชียงใหม่
ตอนนี้คนเชียงใหม่อยากให้เจ้าหน้าที่
สืบทราบว่าผู้ชายคนนี้เป็นใคร
และเกี่ยวข้องกับกระบวนการหรือว่าแก๊งสามุไร
ที่จังหวัดเชียงใหม่ที่ก่อนหน้านี้มีแก๊งสมุไรเนี่ย
ออกมาอารวาสสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านหรือเปล่า
ไปดูคลิปนี้ก่อนจริงคลิปมีความยาวไม่มากนัก
คือแค่สิบวินาทีเท่านั้นเองไปดูกันครับ

เผยแพร่คลิปความยาวประมาณสิบวินาที
เป็นเหตุการณ์ขณะที่วัยรุ่นคนหนึ่ง
อายุอาจจะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ปี
ถือมิดดาบสมุไรและให้เพื่อนในกลุ่มถ่ายคลิป
โดยพูดจาท้าทายหาเรื่อง
แล้วก็พูดจาไม่สุภาพแกว่งมีดไปมา
จับใจความได้ตามคำพูดที่เขาพูดคือ
ประมาณว่าเก๋าเก่งที่สุดในหางดง
หากใครไม่พอใจก็มาหาเขาได้

จากนั้นก็ได้มีการเหวี่ยงมีดท้าทาย

เคยมีแก๊งสมุไร ที่จังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งได้ออกอารวาสสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านแล้ว
ชาวบ้านก็กลัวแก๊งพวกนี้จะถือมิดดาบยาวแบบนี้
จี้มาปล้นมาทำร้ายคนในชุมชนอะไรหรือเปล่านะครับ
ก็มีการคาดเดานะครับว่าวัยรุ่นคนดังกล่าวน่าจะอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่แล้วฮะ
เนื่องจากคลิปนะครับก็ระบุว่าตัวเองนั้นเก่าที่สุดในหางดง
หางดงก็คือที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
หลังจากที่คลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่
มีคนมาแสดงความคิดความเห็นวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากเลยนะครับ
บางคนเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกวดขันหน่อย

เพื่อดำเนินการติดตามจับกลุ่มตัวชายวัยรุ่นที่ปรากฏในคลิป
เพราะถือเป็นการสร้างความเดือดร้อน
และทำให้ภาพพจน์เสื่อมเสียในจังหวัด ในจังหวัดท่องเที่ยวอย่างเชียงใหม่นี้นะครับ
รวมถึงมันเป็นการข่มขู่ให้ประชาชนเขากลัวหรือเปล่านะครับ
ล่าสุดทางเพจดังกล่าวก็ได้มีการนำคลิปวิดีโอของบุคคล
อ้างว่าเป็นชายที่อยู่ในคลิป

คนละเรื่องกับตอนแรกเลยไม่เย้แล้วใช่ไหม

เพราะว่าเป็นการออกมาพูดขอโทษสังคม
โดยอ้างว่าสิ่งที่ทำลงไปนั้นไม่ทันคิด
อยากจะขอโทษชาวเจียงใหม่รวมถึงชาวอำเภอหางดงด้วย
รู้สึกผิดแล้วก็ยอมรับผิดในสิ่งที่กระทำไป
โดยเป็นการอัดคลิปเล่นกับกลุ่มเพื่อนเท่านั้น
ไม่ได้มีเจตนาทำให้จังหวัดเชียงใหม่
เสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับฟังเสียงเขาหน่อยฮะ
ลงไปแล้ว ผมก็ขอโทษด้วยนะครับ ที่ผมทำตัวมาดี ที่ผมได้ทำอย่างลงไปแล้ว
บ่กึ๊ดครับ ต่อไปผมจะบ่ทำแล้วครับ ผมจะทำหยังแล้วผมจะกึ๊ดก่อนครับ
พี่ ผมก็ขอโทษตวยนะครับ ที่ผมทำตั๋วบ่ดี ผมก็ขอโทษคนเจียงใหม่ตวยนะครับ
ผมก็ขอโทษเชียงใหม่ที่ทำให้เชียงใหม่เสื่อมเสีย ผมก็ขอโทษหางดงนะครับ
ทำให้หางดงเสื่อมเสีย ครับ ผมก็เป็นคนธรรมดานะครับ ผมก็
รู้สึกผิดครับที่ผมทำลงไปแล้ว โดยบ่กึ๊ดก่อนตี้จะทำ
ครับ ผมทำคลิปนี้ ผมอยากขอโทษจากใจแต๊ๆครับ ผมขอ
โทษนะครับ ขอโทษครับพี่ เย่อันนี้เราเย่นะ ในฐานะคนที่ดูคลิปสองแล้วก็รู้สึกเออ
ถ้าสำนึกได้แบบนี้นะฮะก็โอเคอยู่นะครับก็บักกึดนะทำไปโดยบักกึดบักกึดก็คือบักคิดนะฮะ